ผู้บัญชาการหน่วยซิลก็มีการแถลงข่าวเรื่องนี้ด้วย

เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ยังคงสบายใจได้นะคะ
พลเรือตรีอาภากรอยู่คองแก้ว
ผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ

ปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต ที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะโดยท่านบอกแบบนี้บอกว่า
จะมีการตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าอยู่ที่โถงสามซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติงาน
อยู่ตรงบริเวณนั้นหมดแล้วโดยจากโถงสามไปถึงสามแยก
ต่อไปถึงจุดที่เรียกว่าพัทยาบีชมีระยะทางรวมกันประมาณ สาม กิโลเมตร
คุณสุรพัสราบอกไปว่าตอนนี้ซิลเข้าไปได้อีกหกร้อยเมตร ใช่
เพราะฉะนั้นเหลืออีกสองกิโลเมตรกว่า สองกิโลเมตรกับอีกสี่ร้อยเมตร
ก็จะถึงจุดพัทยาบีด แล้วก็จุดนั้นเนี่ยก็คือ
หลับตานึกภาพก็คือเป็นหาดทรายแล้วก็เป็นน้ำเนี่ยนะ
แล้วก็ลักษณะภายในก็คือจะมืดมากจะเร่งไปถึงสามแยกก่อน
ด้วยการใช้เชือกนำพาไปถึงจุดนั้นให้ได้
ที่สำคัญจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก
ซึ่งตอนนี้กำลังระดมขวดอากาศเข้ามาโดยทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตรของเชือก
ก็จะมีขวดอากาศผูกไว้ตลอดเวลา

เพราะว่าเขาปฏิบัติงานอย่างหนักหน่วงเลยข้างใน
เพราะว่ามีการตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าอยู่ที่โถงสาม
ซึ่งผู้บัญชาการหน่วยซิลก็ให้คำมั่นสัญญานะ

ไม่พบเราไม่เลิก
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงท่านกันหน่อยค่ะ จากสงสามเนี่ยไปสามแยกจากสามแยกไป

ก็ลองคิดดูว่าระยะทางเนี่ยในแต่ละจุดไปจนถึง

ถ้าเกิดความเสียหายมันจะไม่คุ้มนะครับ ดังนั้นเราจะใช้วิธี ตอนนี้เราก็ระดมขวดอากาศมานะครับ โดยที่ทุก ยี่สิบห้า เมตรของเชือกเนี่ยเราต้องมีขวดอากาศเนี่ยผูกไว้ตลอดเวลานะครับ
ก็เพื่อนักดำน้ำเนี่ยที่เราที่จะเข้าไปถึง น้องให้ได้นะครับ

เมื่อไปถึงแล้วเราจะต้องเอาอาหารไปให้เขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในการเอาออกมาเราต้องหาวิธีนำนำออกมา
ไม่ใช่ใช้ระยะเวลาอันสั้นนะครับ

ตรงนี้ดำข้าวดำออกดำข้าวดำออกกัน
ประมาณก็น่าจะประมาณสักสามกิโลนะฮะ
ที่จะต้องดำแล้วมืดด้วยแล้วไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของขวดอากาศนะครับ
ทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
เราจะต้องลากสายโทรศัพท์ไปด้วยเพื่อให้ติดต่อกับน้องได้นะครับ
แต่สิ่งสำคัญนะวันนี้เราต้องเร่งไปถึงน้องให้ได้นะครับ
คิดว่า ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านประชาชนทั่วไปก็คงจะลุ้นกับพวกเราอยู่
ก็ตรงนี้เราจะทำเต็มที่นะครับ
สื่อมวลชนจะมาถามผมว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วอะไรเนี่ยนะครับ
บางทีอย่างที่ผู้ว่าได้กล่าวไปแล้วเนี่ย
บางทีเราต้องไปแล้วก็เจออุปสรรคเอามาถอยตั้งหลักกันใหม่แล้วก็ไปนะฮะ
เช่นดำน้ำไปไปเจอกระแสน้ำวนเรามาตั้งหลักก่อนคิดว่าเราจะต้องอุปกรณ์อะไรที่จะสู้กับน้ำต่อไปนะครับ

ผู้บัญชาการทหารเรือท่านก็ให้การสนับสนุนศูนย์นี้อย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีวันนี้เนี่ยก็จะเอาขวดอากาศมาประมาณสองร้อยขวดนะครับ
โดยที่ กองทัพอากาศช่วยขนมาให้เรานะครับ

ท่ากาศยานภูเก็ตท่ากาศยานดอนเมืองท่ากาศยานเชียงราย
เพื่อลำเลียงอุปกรณ์จากหน่วยต่างประกอบด้วยทัพเรือภาคที่สาม
โดยบัญชาการนาวิกโยธินกรมสรรพวุฒิทหารเรือ
ศูนย์อนุรักษ์อุทยานใต้ทะเลจุลาพรจังหวัดพังงา
แล้วก็บริษัทเชฟรอนเพื่อสนับสนุนชุดช่วยเหลือด้านการค้นหา
ก็คือจะเอาอุปกรณ์ต่างเหล่านี้เนี่ยนี่นะคะสี่ร้อยสามสิบ เอาอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ไปให้หน่วยซิลหน้างานเพื่อให้เขาได้ทำงาน
อุปกรณ์ที่ลำเลียงไปก็ประกอบด้วยขวดอากาศประมาณ สามร้อยสิบสี่ ขวด
ชูชีพดำน้ำจำนวนยี่สิบห้าตัวอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะ
คาดว่าเมื่อสักครู่ ก็ถึงถึงแล้วนะคะ